คุณผู้ชมครับตอนนี้ธุรกิจเสริมความงาม
กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นในประเทศไทย
มีการนำเทคโนโลยีใหม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่ง
หรือว่าเรื่องของการทำเสริมความงามแบบนี้ครับ
ในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาคุณผู้ชมช่วงปีใหม่
มีคนไปใช้บริการทั้งคนไทยคนต่างชาติ

โดยเฉพาะการปรับแต่งรูปใบหน้า
เพื่อเป็นการเสริมโงเห้งต้อนรับความโชคดีช่วงปีใหม่นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์เลยครับ
สักคิ้วเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการเสริมความงาม
กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน
โดยเฉพาะการสักคิ้วแบบ หก มิติ

ใช้อุปกรณ์และยาที่มีความทันสมัยมากขึ้น
หลังจากที่ได้วาดโครงคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้ว
ตามรูปแบบโงเ่เฮงที่ต้องการแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือการนำเข็มสักคิ้ว

แล้วก็วาดโดยการสะกิดเป็นเส้นเล็กๆ
ตามแนวโครงคิ้วที่ได้วาดไว้ค่ะ

ตามศาสตร์ความเชื่อโงเห้งที่ได้รับความนิยมในหมู่คนไทย
เพราะเชื่อว่ารูปคิ้วตามโงเห้งที่ดี

คนส่วนมากจึงมักจะเลือกศักดิ์ตามตำราคิ้วรับทรัพย์

ตามความเชื่อที่ว่ากันเงินไม่ให้ไหลออก
มีคนเคยทักว่าเออคิ้วแบบไม่เต็มอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็จะดูโครงคิ้วของเราว่า

พี่พาเขาก็จะเติมเติมให้

จะได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้าตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มีวันหยุดยาว
เทศกาลปีใหม่หรือสงกราน
ที่คนจะนิยมเข้ามาจองคิวสักคิ้ว

วันหยุดยาวเนี่ยลูกค้าจะมาเยอะมาก
เพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยต้องเจ็ดวันถึงจะโดนน้ำได้

เพราะทำไปครั้งแรกมันก็จะดำ
จนเจ็ดวันมันถึงจะลอกถึงจะเป็นธรรมชาติ

ก็มีผู้มาใช้บริการมากขึ้นในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
เนื่องจากสามารถใช้เวลาเพื่อพักฟื้นหลังการผ่าตัดได้
อย่างการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมความงามต่าง
เช่นการเสริมจมูกทำตาสองชั้น
การเสริมหน้าอกซึ่งได้รับความนิยมสูงสุด
และการปรับรูปหน้าที่มีแนวโน้มว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ

ก็นิยมมาศัลยกรรมเสริมความงามในช่วงนี้เช่นกัน
หลังจากการเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว
วงการศัลยกรรมเสริมความงามของไทยยิ่งเป็นที่จับตามองมากขึ้น
ว่าไทยจะเป็นทัพเสริมความงามของภูมิภาคอาเซียน
ที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันทัดเทียมกับประเทศเกาหลีใต้
ถ้าพูดถึงแข่งขันกับประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยนะ

แล้วก็มาตรฐานแล้วเราดีกว่าประเทศอื่นมาก

หรือว่า โรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ย

แต่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้เน้นประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศเท่ากับเกาหลีนะครับ
เกาหลีเขาจะมีละครมีอะไรออกมา
ช่วงที่ผ่านมาภาวะเศรษฐกิจที่ซบเศร้า

จึงจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย
ทั้งให้ส่วนลดตั้งแต่ร้อยละสิบไปจนถึงร้อยละเจ็ดสิบ
ส่วนลดสำหรับการซื้อ gift voucher
รวมไปถึงการออกแคมเปญผ่อนแบบไม่คิดดอกเบี้ย
นานสุดสิบเดือนในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
เพื่อจูงใจให้คนมาใช้บริการ
หวังให้ตลาดเสริมความงามของไทยเติบโตมากขึ้น
ซึ่งปัจจุบันมูลค่าตลาดรวมของธุรกิจเสริมความงาม
ในประเทศไทยมีมากกว่า สามหมื่น ล้านบาท
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องของการทำศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกคนไปแล้ว
แต่ว่าเราต้องเลือกสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพ
เพราะว่าหลายคนต้องเสียใจเพราะเห็นเรื่องของราคามาก่อน
เรื่องของมาตรฐานของสถานพยาบาลที่ทำศัลยกรรมให้
โดยเฉพาะเรื่องของการปรับรูปใบหน้าแล้วก็การสักคิวนั่นเองนะครับ